ส่วนข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าสะเทือนวงการธนาคารพาณิชย์ของไทย

เขามีการทดลองเปิดสาขาในร้านสะดวกซื้อ

นี่ร้านสะดวกซื้อไปแล้วทำได้ทุกอย่างนะ

คือฝากถอนได้ขอสินเชื่อได้
เดี๋ยวอีกหน่อยมีซักอบรีดแล้วจะตกใจ

ฝากถอนขอสินเชื่อกู้ก็ได้
แล้วอะไรอีกล่ะอัตราแรกเปลี่ยนไปแลกเงินก็ได้

สะดวกตามเวลาสะดวกซื้อ เอาเขาสิเอาเขาสิ

ทดลองนะคะสาขาแรกเปิดให้บริการในร้านสะดวกซื้อนี่ไงคุณ

ไม่เยอะและที่สำคัญพนักงานเนี่ยคนเดียวด้วยเป็นการลดต้นทุน
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดเต็มสาขารูปแบบแบบเต็ม
ก็อาจจะใช้ต้นทุนประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านบาท
แต่เปิดแบบนี้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนแบบเดิม
ซึ่งตั้งอยู่ในร้าน๗๑๑สาขาศรีตบุตร
โดยก็ไปเช่าพื้นที่ขนาดประมาณ สามถึงสี่ ตารางเมตร
สัดส่วนจากเคาน์เตอร์ชำระเงินด้านหน้า
ใช้พนักงานเพียงหนึ่งคนในการให้บริการเทียบเท่าสาขาในห้าง
ก็ทำได้ทุกอย่างแล้วค่ะทั้งเปิดบัญชีเงินฝาก
ถอนก็ได้ขอสินเชื่อก็ได้สมัครบัตรเครดิตก็ได้
สมัครบัตรเดบิตก็ได้ที่สำคัญแลกเปลี่ยนเงินตราก็ได้ค่ะ
บอกว่าการเปิดสาขาในร้านสะดวกซื้อใช้พื้นที่ไม่มาก
ต้นทุนไม่ถึงร้อยละสิบของการเปิดสาขาแบบเต็มรูปแบบ
คือปกติสาขาแบบเต็มรูปแบบ
ต้องใช้เงินทุนประมาณ ห้าถึงสิบห้า ล้านบาท
นอกจากนี้ก็ยังสามารถเข้าถึงลูกค้ารายย่อยได้มากขึ้นด้วย

จากเดิมเขามี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศไทย
วันนี้เราเห็นทุกธนาคารปรับตัวไปช่องทางดิจิทัลแล้ว
แต่เราเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
มันมีหลายธุรกรรมที่ช่องทางดิจิทัลอาจจะยังให้บริการไม่ได้
เราเห็นลูกค้าหลายกลุ่มที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับช่องทางดิจิทัล
สาขาย่อยศรีตบุตรคือจะเปิดให้บริการทุกวัน
ตอนแรกทดลองก่อนก็คือเปิดตั้งแต่ช่วงสิบโมงครึ่ง
เรื่อยไปจนถึงทุ่มครึ่งแล้วก็จะใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง เดือนในการทดลอง
ก่อนที่จะพิจารณาเปิดสาขาย่อยต่อไป
มาดูข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติ
โดยระบุถึงจำนวนสาขาของธนาคารพาณิชย์
ในช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมาพบว่ามีการลดสาขาแล้วจำนวนมาก
โดยธนาคารที่มีการลดสาขามากที่สุดได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์
ลดลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สาขาจากเดิมมีถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้า สาขา
หรือว่าลดลงไป สามสิบแปด สาขานะคะ
ตอนนี้เหลือ เก้าสิบสอง สาขาจากเดิมที่มี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขา
ส่วนธนาคารธนชาติค่ะลดลงมา สิบหก สาขานะคะ
จากเดิมธนาคารธนชาติมีสาขามากถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า สาขา
ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วค่ะ

ไม่ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทดลองก่อนทดลองก่อนก็ ในช่วงแรกเซเว่น อีเลเว่น
คือตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
หลังจากนั้นก็จะถ้าเกิดว่าผลตอบรับดี
ก็อาจจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เป็นไปได้

จากนี้ไปถ้าไปร้านสะดวกซื้อที่สาขาศิษฐบุตรนี้
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปหาซื้อของราคาที่อาจจะ สิบยี่สิบ บาทแล้ว